เพราะผู้ประกอบการมองว่าการแข่งขันมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นจากภาวะตลาดที่เปลี่ยนไป
และผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันมีเพิ่มขึ้น
จึงต้องการลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด
ตอนนั้นโครงการเนี่ยมีให้ตัวเลือกทั้งหมดเจ็ดแผนงาน
เพราะว่าเราดูว่า เป็นต้นทุนการผลิตหลักของเรา
ในโครงการนี้รัฐบาลลงทุนไปแผนละหนึ่งแสนก็คือสองแสน สองแผนนะคะ
ภาคเอกชนต้องปรับปรุงซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
ตามคำแนะนำของที่ปรึกษา สี่แสนห้าหมื่น นะคะ

ทั้งยอดขายที่เพิ่มขึ้นต้นทุนที่ลดลงเนี่ยเกือบ ยี่สิบหก ล้านบาท
ที่สำคัญมีประโยชน์ต่อการแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตรในบ้านเรา
กำหนดเวลาการตรวจเช็คใบเลื่อยทำให้เพิ่มผลผลิตได้ร้อยละ หกจุดหก
ลดต้นทุนด้านพลังงานใช้วิธีทยอยเปิดเครื่องเลื่อยไม้
จากทั้งหมด สี่สิบสอง โต๊ะเลื่อย จะไม่เปิดพร้อมกันทีเดียว
แต่จะเปิดครั้งละ ห้า โต๊ะเลื่อย ทิ้งเวลาให้ห่างกัน ห้า นาที

มีขนาด หนึ่งร้อยสิบสาม เซนติเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เซนติเมตร เท่านั้นนะคะ
ทำให้ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายได้ประมาณ ห้าแสน บาทต่อปีเลยค่ะ
สามารถลดต้นทุนจาก เก้าสิบ บาทต่อคิวบิกฟุต
เหลือ แปดสิบเอ็ด บาทต่อคิวบิกฟุต
หรือคิดเป็นร้อยละสิบของต้นทุนการผลิตทั้งหมด
สามารถลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตได้ประมาณ แปดแสน บาทจากทั้งหมด สอง แผนงาน
แผนแรกการบริหารจัดการโลจิสติก
การจัดวางแผนคลังสินค้าอย่างมีระบบ
ทำให้ลดต้นทุนเพิ่มรายได้ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท
ส่วนแผนที่สองการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
สามารถลดต้นทุนเพิ่มรายได้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท

เราสามารถที่จะ ขยายกำลังผลิตเพิ่มได้อีกนะครับ
การลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นปัจจัยสำคัญ
ที่จะทำให้ผู้ประกอบการสามารถแข่งขันได้ในอนาคต

มีแผนจะนำส่วนต่างที่สามารถลดต้นทุนได้
มาลงทุนในธุรกิจให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน